เอาล่ะคุณผู้ชมครับอยากจะให้ไปทานอาหารกันที่นี่

ที่จังหวัดนครปฐมอยากจะพาไปกินนี่ขนมครก
โอ้โหขนมครกที่นี่อร่อยและที่สำคัญพ่อค้าที่นี่นะ
แหมลีลาในการเรียกลูกค้ากวักมือหย่อยเนี่ยไม่พอ
ลีลาการพูดลีลาการเรียกสุดยอดจริงเอาไปลองดูกันหน่อยครับ
นี่คนนี้เลยครับคนนี้นี่ร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปากฮะ
ร้านนี้บอกว่าเป็นร้านขวัญใจชาวนครปฐมไปแล้ว
มีลูกค้ามารอแน่นเต็มร้านเลยครับบอกเลยว่าร้านนี้อร่อย
แล้วมารอกันแน่นแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับพ่อค้าทำช้าครับ
ไม่ใช่ลูกค้าเยอะอร่อยจริง
แซวแซวเจ๊แขกเจ๊แขกเขาเป็นคนแบบสนุกสนาน
ลองคุณไปแซวเจ๊แขกถึงหน้าร้านสิ
โอ้ไม่เอากลัวโดนกระทะหนมคกฟาดหน้าเอา
นี่เขาขายอยู่แถวไหนรู้ไหม ยังไง
แถวตลาดคุณาวันอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมครับ
ตอนนี้เขาย้ายมาแล้วนะมาย้ายอยู่ที่บริเวณริมถนน
ด้านหน้าองค์พระปฐมเจดีอำเภอเมืองนครปฐม
หาง่ายเลยล่ะ ทีนี้ล่ะครับโอ้โหหาง่ายกว่าเดิม

นอกจากความอร่อยของตัวขนมครกแล้วนะครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือคำพูดที่เชิญชวน
แล้วก็สร้างเสียงหัวเราะให้กับลูกค้าที่มารอกันเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของร้านนี้
ไปลองฟังกันหน่อยไหมว่าเวลาเขาเรียกลูกค้าเขาทำยังไงครับ
เหลือทุกวัน ขายไปขายมารถไม่ได้ผ่อนแล้วค่ะโดนยึดค่ะจริง อร่อยมากค่ะ อร่อยที่สุดในสามโรคเบาหวานความดันแล้วก็มะเร็งค่ะ
แต่ตอนนี้พ่อค้าเป็นเบาหวานแล้วจริง
ร่อยที่สุดในสามโรค เบาหวานความดันมะเร็ง มีโรคอะไรบ้าง
ตอนนี้พ่อค้าเป็นเบาหวานแล้วความดันกำลังจะตามมา
นี่คือลีลาการขายเทคนิคการขายของร้านนะคุณผู้ชมนะ
สนุกไหมล่ะ สนุกสนานมากเลยคืออยากจะไปอยู่หน้าร้าน

ผมบอกเลยนะถ้าคุณได้น้องใบตองไปยืนขายด้วยอีกคนนะ

โอ้โหแถวนั้นนี่โหกเวกโวยวายวุ่นวายกันทั้งซอยเนี่ย
ลูกค้าก็หัวล้อตลกเฮฮา

เจ้าของร้านที่จริงเขาชื่อว่าคุณภัยทูลขำขัน
หรือที่รู้จักกันก็คือเจ๊แขก
ก็เล่าว่าเราตั้งใจขายตั้งใจทำ
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่ดีของสดใหม่ทั้งนั้น
แล้วข้างหน้าท็อปปิ้งคือเครื่องเอาว่าง่าย
ต้องแน่นหนักเลย

ข้าวโพดมะพร้าวอ่อนอะไรแบบนี้

มีทั้งมะพร้าวอ่อนข้าวโพดหวานฟักทองแล้วก็เผือก
เขาบอกว่าเผือกขายดีสุดลูกค้าชอบมาก

แล้วก็เทคนิคการค้าขายอย่างที่เราเห็น
พูดคุยกับลูกค้าอย่างเป็นกันเองสนุกสนานแบบนี้
ใครผ่านมาผ่านไปแล้วก็ได้แวะซื้อ
แล้วก็รับรองติดอกติดใจอย่างแน่นอนนะครับ
ใครอยากลองไปลิ้มลองรสชาติก็ไปกันได้
ที่ร้านขนมครกเจ๊แขกแหกปาก
ขายประจำทุกวันอังคารถึงวันเสาร์นะครับ
ขายตั้งแต่ในช่วงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน
ที่ตลาดคุณาวันหน้าองค์พระปฐมเจดี
อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดก็นครปฐม

ราคาสิครับน้องใบตองจะไปย้ำจังหวัดทำไม
ราคาเพียงกล่องละ สามสิบบาทเท่านั้น

เดี๋ยวไปคุยกับพี่แขกเขาหน่อย
กว่าจะได้ทานนี่ก็คงจะน้ำลายแตกลงไปหมดแล้ว

ที่บอกเขาบอกว่าอร่อยที่สุดในสามโรค
โรคเบาหวานความดันแล้วก็มะเร็ง
เออ

เดี๋ยวนี้คนจะขายของก็ต้องมีจุดขาย

ก็ขำจริงนะ สุดยอด